พูดถึงเรื่องรีไซเคิลมาดูเรื่องของรีไซเคิลกันต่อเลยนะคะ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
เขารีไซเคิลสร้างห้องน้ำใหม่ให้นักเรียนเลย

แท้งน้ำจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะไปดูกันค่ะ
น่ารักแทงน้ำกลม
ไม่ต้องก่อสร้างไม่ต้องก่ออิดนะดีนะคะ ดีครับดี
นี่เป็นหน้าตาของแท้งน้ำโรงเรียนที่ชำรุดไปแล้ว
ใช้งานไม่ได้นำมาดัดแปลงใหม่เก๋ไก่
ได้ห้องน้ำสี่แบบนะคะที่โรงเรียนบ้านดู่ตำบลบ้านขาว

ซึ่งนายเสรีชัยอุปพงศ์ผอโรงเรียนนี่บอกว่า
ถังเก็บน้ำหรือว่าแท้งน้ำที่โรงเรียนมีหกถัง
แต่ว่าใช้ประโยชน์ไม่ได้ค่ะเพราะว่าชำรุดรั่วไปแล้ว
ประกอบกับห้องน้ำในโรงเรียนตอนนี้ไม่เพียงพอ
เริ่มต้นขอบริจาคกระเบื้องเครื่องสุขภัณฑ์
จนมีผู้มีจิตศรัทธาและชาวบ้านจ้างช่างซึ่งเป็นผู้ปกครองนักเรียน
ดัดแปลงแท้งน้ำเป็นห้องน้ำใช้เวลาหนึ่งเดือนค่ะ
งบประมาณห้องละห้าพันบาทเอง
รวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะแต่ว่าก็แบ่งเหมือนกัน
ห้องน้ำนักเรียนหญิงห้องน้ำนักเรียนชายน่ารักมาก
ข้างในก็ สี สวย สีก็ สวยนะ
ส่วนแท้งน้ำด้านหลังอาคารโรงเรียน
องนะคะบริจาคเงินเพื่อปรับปรุงภายใน
ด้วยการตกแต่งด้วยเศษกระเบื้องสวยงาม
ปรับปรุงห้องให้เป็นซ่วมซึม
จากซ่วมซึมให้เป็นชักโครก

ทำให้โรงเรียนตอนนี้มีห้องน้ำสวยงามแปลกตาน่ารักดี
ห้องนี้ใช่ไหมประดับเศษกระเบื้องเนี่ยนะฮะ

บางคนกระเบื้องเหลือเอาไปทิ้งดีกว่า

นี่ไอเดียบันเจิดจริงสำหรับห้องน้ำ
ของผอแล้วก็โรงเรียนนี้นะครับ